เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าคุณอยู่เลนซ้ายสุดเอาตรงๆถ้ามันเป็นทางตรงอะ
เลนซ้ายสุดมันก็ถูก แต่ถ้าคิดจะไปกลับรถ อ่า
แล้วจะตัดจากซ้ายสุดไปขวาสุดมันจะเป็นแบบนี้นี่

ไปแล้วมอเตอร์ไซค์ไปแล้วค่ะ โอ้โห ค่ะ โอ้โห
แล้วรถคันที่ชนกันเข้าไปจังอะรถบรรทุกคุณ

ใช่ วงจรปิดเนี่ยบอกเลยจับภาพชัดเจนสุดๆค่ะ
จักรยานยนต์คันนั้นแหละที่คุณผู้ชมเห็น
จริงเขาอยู่เลนซ้ายสุดอะไม่รู้ยังไง
โอ้โหพี่ตัดออกไปเลนขวาสุดแล้วมันกระชั้นชิดเกินไป
และเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนจะคล้ายกับมอเตอร์ไซคันนี้
จะไปกลับรถตรงแยกไฟแดงซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เขาอันนี้เดาเอานะพี่ปอเป็น ไปได้นะบางคนคิดว่า ค่ะค่ะ
เฮ้ยตรงนั้นมันร้อยเมตรแล้วมันใกล้
ถ้าไม่ตัดทางเลยเดี๋ยวมันจะเลยจุดกลับรถ
แต่เอาจริงนะคุณเลยไปดีกว่า

แล้วสุดท้ายเป็นอย่างนี้ค่ะรถบรรทุกหนูขับมาทางตรง
ก็ชนเขาเต็มเต็มเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนท้าย
สายท่าสารานครศรีธรรมราชนะคะเป็นฝั่งขาเข้าเมือง

อาสาสมัครของมูลนิธิประชาร่วมใจอำเภอท่าศาลา

ก็เข้าไปช่วยประถมพยาบาลกันนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
แพทย์ช่วยเหลือโชคดีอาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนคนขับรถบรรทุกสิบล้อก็รอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หนีไปไหน
มันก็เป็นเหตุที่สุดวิสัยจริงค่ะ
มันระยะกระชั้นชิดก็เบรกไม่ทันรถใหญ่ด้วยนะคะ